มาดูกันที่ข่าวดีกันหน่อยของเกษตรกรนะครับ
ประธานมูลนิธิพุทธเศรษฐศาสตร์ครับ
ก็ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือกันกับภาคเอกชนนะครับ
ที่จะช่วยกันรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของชาวนา
ในโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์ครับ
การลงนามความร่วมมือในโครงการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์นะครับ
จังหวัดเชียงรายในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นความร่วมมือจากทางภาคเอกชน
อย่างบริษัทอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิ
ที่พร้อมจะส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ
โดยประธานกรรมการผู้จัดการมองว่า
ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์เริ่มมีปริมาณที่มากขึ้น

จึงตั้งใจจะสนับสนุนเกษตรกร
พร้อมกับเชิญชวนผู้ที่รักสุขภาพ
ให้มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วยนะครับ
ขณะที่พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี

เพราะช่วยให้กับชาวนาไทยหายจนครับ
ซึ่งการก่อตั้งโรงเรียนชาวนาพุทธเศรษฐศาสตร์

ก็มีเป้าหมายนะครับอยู่ที่การยกฐานะชาวไร่ชาวนา
ให้พ้นจากความยากจน โดยการเปิดเรียนการสอนสัมมาอาชีพให้แก่ชาวไร่ชาวนา
และความยากจน และคนจนนะครับเพื่อให้นักเรียนทุกคนนั้นอยู่รอดอยู่ได้และอยู่ดีครับ
เพราะฉะนั้นข้าวทุกเม็ดพืชผักสวนครัวทุกอย่างเนี่ย
จะทำในระบบอินทรีย์คือปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
พระอาจารย์จึงบอกคุณโยมสุขุมว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มต้นจากข้าวเมล็ดเดียว
คือข้าวทุกเมล็ดเนี่ยถ้ามันเป็นอินทรีย์นะ เราก็ได้ช่วยชาวนา
ลูกค้ามาบริโภคก็ได้กินอาหารปลอดภัย นี่แหละเราร่วมรับผิดชอบชะตากรรมของเพื่อนร่วมโลกแล้ว
คือชาวนาของเราเนี่ยจนมามากพอแล้วนะครับ แล้วก็ตรงจุดประสงค์ของผมด้วยที่อาจารย์ทำโครงการนี้ขึ้นมาพอดี นะครับ
ผมก็เลยคิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่จะได้ช่วยชาวนาเรื่องราคานี่ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ
จะซื้อแพงหน่อยเนี่ยแต่ว่า คุณภาพเนี่ยทำให้เรา ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอันนี้เนี่ยคือเป็นต้นทุนมากกว่านะครับ
หลักใหญ่ใจความเลยนะครับโครงการนี้ก็น่าจะช่วยกับชาวนานั้นหายจนนั่นเอง
ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า สี่ นะครับ
ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้ว แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งก็มี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า นะครับ